ท่านผู้ชมครับพูดถึงเรื่องการถ่ายเอกสารเนี่ยปัจจุบันก็ยังมีความจำเป็นอยู่นะฮะก็ยังมีร้านรับถ่ายเอกสารอยู่นะครับแม้ว่าเราจะมีการส่งทางออนไลน์อะไรกันเยอะแยะบางทีมันก็ต้องถ่ายเอกสาร อ่าหรือว่าเอาไปใช้อะไรเพิ่มเติมอะไรพวกนี้นะครับแต่ท่านเคยถ่ายเอกสารแผ่นหนึ่งเนี่ยราคาสักกี่บาท อ่ามีผู้ที่โพสต์ เฟซบุ๊ก ค่ะ อืม

ร้านก็ต้อนรับขับสู้อย่างดีชวนคุยเรื่องนู่นนี่นั่นเรื่องแต่งตัวเรื่องภัยผู้หญิงเจ้าของร้านก็เป็นผู้หญิง จนเธอยอมรับว่าเธอไม่ทันได้ถามราคา เอกสารที่ไปถ่ายเนี่ยสิบเอ็ดแผ่นนะเป็นหน้าบุ๊กแบงค์สี่แผ่นแล้วก็เป็นรูปเอกสารที่มันอยู่ในไลน์อ่า มัค่ะ อืม ค่ะ นต้องดึงออกมาเนี่ยเจ็ดแผ่นนะครับพอถ่ายเอกสารเสร็จ เจ้าของร้านบอกว่าโอ้โหที่ถ่ายมา
จาง ขอถ่ายให้ใหม่ได้ไหม แต่คิดราคาเพิ่มอีกแผ่นละสิบห้าบาท เธอบอกว่าอะไหนๆก็มาแล้วก็อะก็ยอมก็ได้ พอเสร็จเรียบร้อยคิดเงินออกมาทั้งหมดสี่ร้อยยี่สิบบาท เธอบอกว่าทีแรกตกใจนึกว่าหูแว่ว ก็ถามอีกครั้งหนึ่งถามเจ้าของร้านเขาก็ยืนยันราคาเดิมพร้อมกับบอกว่า ก็น้องไม่ถามราคาพี่ก่อนนี่พี่ก็คิดราคาถ่ายเอกสารแผ่นละหกสิบบาท โอ้โห
แต่เธอบอกว่าเพื่อตัดปัญหายอมจ่ายไปฮะไม่อยากมีปัญหาเพราะคิดว่าคงมาใช้แค่ครั้งเดียวอ่ะคงมาแค่ครั้งเดียวแล้วก็เอาเรื่องไปเล่าให้แฟนฟังนะว่าโอ้โหทำไมแถวนี้เขาถ่ายเอกสารกันแพงจังเลยแฟนนุ่มของเธอบอกว่าเราก็มากันจากต่างจังหวัดก็ไม่รู้ว่าราคาถ่ายเอกสารแถวนี้เขาคิดยังไงก็เลยตัดสินใจโพสต์ลงในเพจคอนโดเมืองทอง
หลายคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าร้านนี้เหรอโดนเหมือนกัน โดนโขกราคาเหมือนกันแล้วก็เป็นข่าวดังขึ้นมาซึ่งเธอยืนยันว่าที่โพสต์ไปเนี่ยไม่มีเจตนาร้ายจะให้เป็นข่าวดังทำให้เขาเสียหายนะแค่อยากรู้ราคาแค่นั้นเอง อ๋อ
เอกสารมาเสร็จครบเจ็ดใบตามที่เราต้องการปริ้นเจ็ดใบแล้วก็เอกสารรอบแรกอีกสี่ใบเป็นสิบเอ็ด
แรกรู้สึกยังไง หนูหนูรู้สึกช็อกค่ะคือแบบนิ่งไปแป๊บนึงเอ๊ะ
บอกพี่น้องไม่ได้ถามเรื่องราคากับพี่เลยมันก็ราคาประมาณนี้อยู่แล้ว
หนูก็เลยบอกหนูก็เลยเงียบไปแป๊บนึงว่ามันไม่ใช่อะราคานี้มันไม่มันไม่ปกติ
ผู้ชมคิดราคาไว้ในใจก่อนถ่ายเอกสารจะขาวดำจะสี
ทางสคบนะฮะที่เขาดูแลคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยฮะ
แล้วก็หลายหน่วยงานพอรู้ข่าวไปตรวจสอบเลยครับ
ร้านถ่ายเอกสารร้านนี้แถวเมืองทองธานีนะไปเจอเจ้าของร้านนะ
แต่วันนี้ร้านเขาปิดเลยนะวันนี้ร้านเขาปิดเลย
ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวข้องกับข่าวอะไรหรือเปล่าแต่เจอเจ้าของร้านนะครับ
ร้านนี้เป็นร้านขนาดสองคูหารับถ่ายเอกสารส่งพัสดุ
จองห้องพักด้วยนะครับในร้านมีการติดป้ายแสดงราคาไว้
เป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับราคาถ่ายเอกสารขาวดำ
เอกสารธรรมดาเขาคิดราคาแผ่นละห้าบาทถ้าถ่ายเอกสารนะ
อันนี้เอกสารธรรมดาเลยนะถ่ายเอกสารแผ่นละห้าบาท
ให้ปริ้นต์ออกมาเนี่ยเขาคิดแผ่นละสิบห้าบาท
ถ้าให้ปริ้นต์จากอีเมลจากไลน์จากเฟซบุ๊ก
คือต้องเข้าไปก่อนใช้อินเทอร์เน็ตเข้าไปแล้วก็ดึงออกมา
แล้วค่อยปริ้นต์ให้เนี่ยคิดราคาแผ่นละยี่สิบห้าบาท
และเพราะว่าต้องดึงจากอินเทอร์เน็ตไงต้องใช้อินเทอร์เน็ตแล้วก็เข้าไปในสังคมออนไลน
ดึงออกมาใช่ไหม และมีค่าบริการครั้งละสี่สิบบาท
อ่าเพราะต้องใช้เน็ตนะถ้าให้ปรับแต่งแก้ไขอะไรด้วย
อันนี้คิดราคาตามความยากง่ายขึ้นอยู่กับไอ้พวกสกุลไฟล์ต่าง
ที่จะต้องดึงมาแล้วมาปรับมาแก้มาตกแต่ง
ส่วนเจ้าของร้านที่เป็นหญิงสาวนะครับ
วันนี้ไม่ขอชี้แจงรายละเอียดอะไรนะครับบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ขอคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อน
ว่าจะเอาอะไรยังไงกันดีจะยุติไม่ยุติอะไรแบบไหนยังไงกันดี
คือทีมข่าวของเราก็ไปที่ร้านถ่ายเอกสารร้านนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ ครับ
ยังปิดอยู่ปิดชั่วคราวก็ติดต่อเจ้าของร้านตามเบอร์โทรศัพท์ที่ติดอยู่หน้าร้าน
เจ้าของร้านก็บอกว่าเดี๋ยวจะชี้แจงข้อมูลพรุ่งนี้อะค่ะ แล้วเขาก็พูดในลักษณะที่ว่า อืม
ตอนนี้ผู้เสียหายเขาอยากดังก็ให้เขาดังไปก่อนอะไรแบบนี้
ครับ แต่เราอยากจะได้ข้อมูลจากอีกฝั่งหนึ่งที่ ที่เป็นข้อ เท็จจริงอะไรเงี้ย หนูหนู หนูเข้าใจค่ะแต่หนูไม่เคยให้ข้อมูลด้านใดเลยเพราะว่าให้น้องถ้าถ้าถ้าน้องอยากดังให้น้องดังไปเลยค่ะ หนูหนูไม่ให้ข้อมูลเดี๋ยวเขาจะชี้แจงทุกอย่างจะจบนะคะโหรอบแรกคนที่หนูแบบแทบร้องไห้อะ ไม่หนูหนูเข้าใจค่ะหนูก็เห็น อ๋อ อืม อืม
อืมก็ยังไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะคะ คนแถวนั้นค่ะที่เคยใช้บริการร้านนี้ ครับ
ก็บอกทีมข่าวของเราว่าเขาอยู่แถวนี้มาเป็นสิบปีร้านนี้เขาเรียกกันว่าร้านในตำนาน
ถ่ายเอกสารแพงที่สุดในย่านนี้ลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นขาจรอ่า
คนที่ไม่รู้ก็จะเข้าร้านนี้แล้วเจ้าของร้านมีปัญหากับลูกค้าตลอดเลย
อันนี้คือคนแถวนั้นให้ข้อมูลมานะคะ
ส่วนวินรถจักรยานยนต์รับจ้างบอกว่าร้านนี้เปิดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
เปลี่ยนชื่อร้านมาหลายรอบแต่เขาจะเรียกกันว่าร้านในตำนานจริง
เคยเจอวิรกรรมหลายคนเจอเช่นวินรถจักรยานยนต์คนนี้ค่ะบอกว่าเคยให้ลูกสาวไปส่งจดหมายบอกว่าให้ส่งจดหมาย
ไปที่เรือนจำคลองเปรมที่ร้านนี้คิดค่าส่งสองร้อยกว่าบาท บอกว่าส่งไปยาก
ก็เหมือนที่คนที่เขาโพสต์เขาบอกว่าพอคิดไปคิดมาเขาบอก

แต่จากพวกเมนูที่เขาคิดราคาไว้
มันก็ไม่มีเรื่องไหนที่มันถึงแผ่นละหกสิบใช่ไหม